ไปหาความแซ่บกันต่ออีกหนึ่งที่
จังหวัดอุทัยธานีค่ะจะพาไปทานอาหารอีสาน
ร้านนี้ระดับตำนานเปิดมากว่าสิบปีแล้วนะ
คุณร้านนี้เขาเปิดสิบปีแต่เขาไม่ได้ตำเมื่อสิบปีที่แล้วนะ

ร้านนกฟลุกส้มตำหมู่ห้าซอยแสงจันทร์อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
เปิดมาเป็นสิบปีแล้วลูกค้านี่แน่นเอียดทุกวัน
เพราะว่าอะไรรสชาติอาหารของเขามันแซ่บมันนัวมันติดปากอร่อยถูกใจ

น่ากินมากคุณใครที่มาเนี่ยนะต้องสั่งเมนูอะไรรู้ไหม

โอ้ลาบหมูด้วยแล้วเป็นน้ำตกด้วยอย่างนี้หรอ?
คือเป็นลาบหมูหรือเป็นน้ำตกหมูอย่างนี้ต้องสั่งเลยเพราะว่าเขานี่
เขาบอกว่าเขาจะย่างแบบสุกพอดีใช่ไหมคะสำหรับหมูเนี่ยนะ
แล้วก็เอาไปคั่วแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป
คือเขาจะมีหอมซอยพริกสดพริกป่นแล้วก็ปรุงรส
ออกมาก็จะเป็นหมูน้ำตกที่รสชาติจัดจ้านแล้วก็หอมข้าวคั่วด้วย ครับ
เขาบอกว่าหมูเนี่ยเขาจะต้องไปคั่วกับข้าวคั่วก่อนให้กลิ่นมันออกนิดนึง
ส่วนส้มตำก็มีหลากหลายเมนูกว่าสี่สิบตำแล้วแต่จะสั่ง
เขาจะคัดแบบไหลบัวที่มันสดสดกรอบลงไปตำตำลงไปนะคะแล้วก็เขาบอกว่าน้ำปลาร้าเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
ต้มเองกลิ่นเขาจะหอมรสชาตินี่อร่อยนัวถูกใจถูกปาก
ลืนน้ำลายแล้วจ้ะเมนูอื่นก็มีไส้อ่อนทอดกรอบ
ไส้อ่อนเขาทอดออกมาแบบเหลืองทองน่ารับประทานมากไม่คาวไม่เหนียวนะ
แล้วก็ยังมีซุปเปอร์ตีนไก่นะรสชาติก็แซ่บมากนัวมาก
เขาบอกตีนไก่เนี่ยเวลากัดไปเปื่อยเลยเปื่อยเลยจ้ะดูดจวบเลย
ส่วนเมนูอื่นก็มีอีกเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่ายกครัวอีสานมาไว้ที่อำเภอหนองฉางเลยนะจ๊ะ ครับ
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงสอบถามได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
ร้านนกฟลุกส้มตำแซ่บเด้อ
น่ากินน่าทานไหนก็มาทางอาหารแซ่บแล้วนะ
ดิฉันอยากกินมากตอนนี้
ตีนไก่ที่ว่า หยุบหยุบดับดับ
นี่คือครัวกระด้งที่จังหวัดพิศนุโลกเป็นทางอาหารป่า
ที่อยากจะให้คุณผู้ชมที่ไปที่จังหวัดพิศนุโลกลองทานกันดูนะครับ
ร้านนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมกระด้งคาเฟ่
แต่มีหลายอย่างนะกับร้านครัวกระด้งอาหารป่าปลาแม่น้ำ
จะอยู่แถวตำบลท่าช้างอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก

เอาจริงก่อนมาทำร้านอาหารเธอน่ะเป็นช่างเสริมสวยมาก่อน
แต่ตอนนี้วางแล้วใดเป่าผมวางไว้เลย
วางใดเลย แล้วมาจับตาหลิวแทน
ปรุงอาหารป่าตามฤดูกาลเรียกได้ว่ารสเด็ดจัดจ้าน

พวกกบพวกหนูพวกปลาเนื้อจราเข้ยังมีเลย

เอาจริงนี่ผัดมาแบบนี้อาหารป่าที่แท้ทรูหน้าตามันต้องดูแบบนี้ครับ

แล้วเขาว่ากันว่านอกเหนือจากนั้นข้าวมันไก่ก็มีด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเป็นข้าวมันไก่กระด้งเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะ

เมนูเด็ดนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีผัดเผ็ดกวางผัดชาจระเข้ต้มไก่ขมิ้นแกงคั่วหอยขมผัดเผ็ดกบ

แล้วราคาไม่แพงเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ
คุณวิพรธนวงศ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของร้านเล่าว่า นี่ปกติ ตอนแรกก็เปิดเป็นร้านอาหารจานเดียวอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ก็คือ เราเริ่มมาจากข้าวมันไก่กันเริ่ม ก่อน
แล้วไอ้ ข้าวมันไก่กระด้งเนี่ยก็จริงๆก็ขาย ควบคู่ไปกับ กระด้ง คาเฟ่นะฮะเราเริ่ม จากข้าวเหนียว กระด้งแล้วมากาแฟกระด้งคาเฟ่
ก็คือมีบริการเครื่องดื่มอะเนาะ
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
แล้วลูกค้าเก่าที่เคยทานอาหารป่าสมัยที่ตัวเธอเคยเปิดร้านอาหารป่าอยู่ในตัวเมืองเนี่ย
เรียกร้องไงบอกพี่พี่ตอนนั้นเคยไปกินอีกร้านหนึ่งตอนที่เปิดในเมืองอะ
แล้วตอนนั้นทำอาหารป่าขายทำไมไม่มาทำอีกล่ะ
อยากกินอยากทานนี่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปถ่ายมาเลยนะครับ
แล้วเขาก็เลยลองปรับกลับมาทำอาหารป่าดูก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
แล้วที่เนี่ยเขาได้ปลาแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำจริงๆแม่น้ำน่านไงพิษณุโลกอะ โอ้โห
บอกเลยว่าอร่อยแฟนรายการตลอดข่าวของเราติดตามมาถึงช่วงนี้แล้ว
คุณอย่าพลาดนะเพราะว่าร้านนี้เขามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดกับใครก็ตามที่ไปที่ร้านของเขา
แล้วบอกว่ารู้จักร้านนี้มาจากรายการตลอดข่าวสั่งอาหารรับส่วนลดทันที
ภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ร้านเขาเปิดเป็นประจำอยู่แล้วแต่จะปิดแค่วันเดียวคือวันอาทิตย์นะ
ไปกันได้นะครับกับร้านนี้เขาเปิดให้บริการเนี่ยก็ตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไป
หลักก็จะปิดประมาณสักสองทุ่ม ติดตามได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นได้แล้วตัวเล็กนิดนึง ค่ะ
คุณผู้ชมเล็งหน่อยนะแม่ก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วก็ไปซูมเอา
หรือถนัดดูใน เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวโอ้ยไม่ใช่สิ เฟซบุ๊กแฟนเพจอื่นๆทั่วไป
เข้าไปได้พิมพ์คำว่าครัวกระด้งอาหารป่าปลาแม่น้ำครับ
น่ากินทุกเมนูเลยอะอย่าลืมบอกว่ามาจากตลอดข่าวรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ จ้า
สิ่งดีแบบนี้นะคะก็มีในตลอดข่าวนี่แหละค่ะ